สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตันนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงต้นสัปดาห์หน้าเมืองไทยของเรานั้นจะได้ชมปรากฏการณ์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
เป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์นั่นก็คือฝนดาวตกเจอมินิตนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเราจะได้ชมแบบเต็มรูปแบบครับ
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าฝนดาวตกเจมินิตที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นั้น
สามารถที่จะมองเห็นได้มากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบดวงต่อชั่วโมง
ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เป็นไฮไลท์ประจำปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ
สำหรับฝนดาวตกเจมินิตมีอีกชื่อหนึ่งนะครับ
ก็คือฝนดาวตกกลุ่มดาวคนคู่ครับ
โดยปกติแล้วนั้นจะเกิดขึ้นทุกปีนะครับ
โดยห่วงระยะเวลาที่เกิดก็คือตั้งแต่วันที่สี่ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดเดือนธันวาคม
โดยในปีนี้คาดการณ์ว่าจะสามารถมองเห็นฝนดาวตกได้ชัดเจนที่สุด
แล้วก็เห็นมากที่สุดตั้งแต่เวลาประมาณสองทุ่มครึ่งของวันที่สิบสี่ครับ
ไปจนถึงรุ่งเช้าวันที่สิบห้าโดยศูนย์กลางการกระจายนั้นสามารถให้จะมองเห็นได้นะครับ
บริเวณกลุ่มดาวคนคู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของท้องฟ้า
โดยสามารถให้จะเห็นได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยในบริเวณที่ท้องฟ้าเปิดครับ
และสำหรับความพิเศษของฝนดาวตกเจมินิตที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นั้นมีความพิเศษอย่างไร
ท่านเป็นรองผู้มนุยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ

ถ้าหากเราเปรียบเทียบกับฝนดาวตกลีโอนิกที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว
หลายคนค่อนข้างผิดหวังนะครับเพราะว่าเกิดขึ้นค่อนข้างน้อย
ดาวตกเจมินิตที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้โอกาสการเห็นมากน้อยแค่ไหนครับท่านครับ
ตกเจมินิดเนี่ยเป็นฝนดาวตกที่ค่อนข้างจะไว้ใจได้นะครับ
เรื่องของจำนวน แล้วก็ทุกๆปีเนี่ยมีจำนวนค่อนข้างเยอะนะฮะ
แต่ว่าปัจจัยที่จะรบกวนก็คือเรื่องแสงจันทร์นะครับ
ซึ่งปีนี้แสงจันทร์เนี่ยไม่รบกวนเนื่องจากดวงจันทร์จะตกไปประ
แล้วก็ช่วงที่จะเกิดดาวตกมากที่สุดเนี่ยจะเหมาะกับการการติดตามจากประเทศไทยพอดี

เพราะฉะนั้นปีนี้เหมาะมากที่เราจะติดตามชมจากประเทศไทยครับ
เห็นว่าในปีนี้นั้นทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับ
มีการจัดกิจกรรมการชมฝนดาวตกเจมินิตที่จะเกิดขึ้นด้วย
สามารถที่จะเข้าไปติดตามข้อมูลได้จากช่องทางไหนบ้างครับท่านครับ
จริงแล้วถ้าเราออกไปที่มืดไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะฮะ

ใกล้กรุงเทพที่สุดที่เราจัดกิจกรรมคือที่หอดูดาวภูมิภาคของสถาบันนะครับ
ซึ่งอยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ซึ่งอันนี้ก็รับไม่จำนวนไม่จำกัด
จำนวนนะครับ ก็ถ้าสนใจก็เข้าไปชมได้นะครับ ที่แปลงยาวครับ ครับ
ขอบคุณดรสรรโปสยะจินดานะครับ
ท่านเป็นรองผู้มนุยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเป็นปรากฏการณ์ฝนดาวตกที่มีจำนวนมากที่สุดในรอบปีนะครับ
ที่สำคัญปัจจัยต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงของดวงจันทร์ก็ค่อนข้างมีผลกระทบน้อย
แต่ที่สำคัญครับใครที่จะไปชมคงจะต้องเลือกสถานที่หน่อยนะครับ
คงจะต้องเป็นสถานที่ที่ไม่มีแสงสว่างรบกวนแล้วก็เป็นพื้นที่โลกนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือเรื่องของสภาพอากาศนั่นเองนะครับ
ในวันที่เราจะไปชมฝนดาวตกนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น

คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าตอนนี้เองครับ
กลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่ในท้องฟ้าเมืองไทยของเราค่อนข้างที่จะบางตานะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้มีเมฆอยู่บางส่วน
นี่คือภาพรวมของสถานการณ์สภาพอากาศนะครับ
มีผลต่อการชมปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิตที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์หน้า

ยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราจะจำลองปรากฏการณ์ฝนดาวตกจูมินิตในรูปแบบของ อินโมซิฟนะครับ
คุณผู้ชมสามารถให้จะติดตามได้ที่นี่ครับจับตาเตือนภัย
ค่ำคืนนี้ผมคุปตันนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ